เอาล่ะคุณผู้ชมเรากลับมาติดตามเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในประเทศไทยกันหน่อย
เป็นเหตุการณ์อาจยกรรมที่เราได้เกริ่นเอาไว้ตั้งแต่ช่วงแรกนะฮะ
ก็เป็นเหตุการณ์ที่สลดใจครับ
รุ่นพี่ปสามคุณผู้ชมคิดดูว่าอายุเด็กปสามเท่าไหร่นะฮะ
ล่อลวงรุ่นน้องผู้หญิงปสองโรงเรียนเดียวกันไปข่มขืนในห้องน้ำ
และใช้คำว่ารุมข่มขืนในห้องน้ำ
รุ่นน้องปสองคนนี้เลือดอาบที่อวัยวะเพศ
พ่อแม่รู้ข่าวจะเอาเรื่องอย่างถึงที่สุด
เพราะเชื่อว่าเด็กไม่ได้ทำกันเพียงลำพัง
น่าจะมีคนอื่นร่วมกระทำด้วย
แต่เด็กที่เป็นเด็กผู้ชายที่ก่อเหตุ
ต้นยังคงให้การปฏิเสธอยู่ว่าไม่ได้เป็นคนทำนะครับ
กรณีที่ผู้ปกครองของเด็กหญิงอายุแปดขวบ
เรียนอยู่ชั้นป๒โรงเรียนแห่งหนึ่งที่อำเภอกาบเชิงจังหวัดสุริน
ไปแจ้งความเอาผิดกับเด็กชาย

นักเรียนชั้นป๓โรงเรียนเดียวกัน
หลังก่อเหตุล่อลงไปข่มขืนกระทำชำราวในห้องน้ำของโรงเรียน
เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมสักประมาณช่วงเที่ยงนะครับ
เป็นวันเปิดเทอมวันแรกด้วย
ผู้ปกครองนำตัวเด็กผู้หญิงเข้าไป
ตรวจรักษาที่โรงพยาบาลกาบเชิง
พบว่ามีร่องรอยการถูกกระทำชำราวจริงที่อวัยวะเพศ
ล่าสุดวันนี้ผู้สื่อข่าวก็สอบถามไปยังพันธบรวจโทสมบูรณ์พรมบุตรนะฮะ
เป็นสารวัตรสอบสวนสพแนงมุด
บอกว่าวันนี้เจ้าหน้าที่ได้เชิญผู้ปกครองของเด็กที่ถูกกล่าวหาเนี่ยนะฮะ

พร้อมสอบถามเด็กในเบื้องต้นเด็กผู้ชายที่ถูกกล่าวหาก็ปฏิเสธว่าไม่ได้เป็นคนทำ
ส่วนเด็กหญิงที่ถูกกระทำยังคงรักษาตัวที่โรงพยาบาล
ซึ่งจากการสอบสวนเด็กทั้งสองคนได้ประสานไปยังสหวิชาชีพ
เพื่อร่วมกันทำการสอบสวน
หลังจากนี้นะฮะแต่ว่าก็ต้องรอให้เด็กผู้หญิงคนนี้
ซึ่งอายุแปดขวบสภาพจิตใจดีขึ้นก่อน
สามารถที่จะให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่ได้
ขณะที่ผู้ปกครองของเด็กหญิงก็เชื่อว่ารุ่นพี่ปสามที่ก่อเหตุเนี่ย
ไม่น่าจะกระทำเพียงคนเดียว
ตำรวจก็จะมีการสืบสวนสอบสวนข้อเท็จจริงกันต่อไปนะครับ

เปิดเรียนก็มีการเปิดการเรียนการสอน
ตั้งแต่ชั้นอนุบาลไปถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม
ด้านสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินเขต๓
ต้นสังกัดก็สั่งให้ไปตรวจสอบข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นแล้ว
เพราะว่าห้องน้ำมันอยู่ใกล้กับตึกของอาคารเรียน
ถ้ามีการล่อลวงมีการฉุดกระชากเข้าไป
น่าจะมีคนเห็นเหตุการณ์หรือว่าได้ยินเสียงบ้าง
เพราะว่าเป็นช่วงพักเที่ยงพอดีนะครับ